หรือเป็นพ่อเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า
ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า
ขอแค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหม
ไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า
คือเพลงนี้มันเป็นเพลงของคนโสดอยู่ในโหมดเหงาเต้าอัน
แต่ทำไมคนไม่โสดอยู่ในโหมดมีลูกมีสามี
อย่างแม่ก้อยรัชวินถึงได้มาโคฟเพลงนี้ล่ะเนี่ย
แต่บอกเลยนะคะว่าได้แค่ครบตามเพลงแหละ
ไม่เชื่อไปดู

วยดูแลความเหงาหรือเป็น
คุณลูกคุณสาพากันมาตามแนว
เห็นแล้วมันน่ารักนุบนิบหัวใจ
ที่หวานฝุด
ใดก็คือหุ่นแม่ก้อยปังมากสวยมากออร่ามาก
จ๋า